การอวกาศแห่งชาติยุโรปออกมาเปิดเผย
ว่าระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพัน
แล้วก็โมเดลสภาพภูมิอากาศ
ซึ่งพบว่าช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้า
ละลายไปแล้วกว่า หนึ่ง ล้านล้านตันครับ
ซึ่งเป็นอัตราการละลายที่สูงกว่าสองเท่าของค่าเฉลี่ยอัตราการละลาย
เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ เมื่ออุณหภูมิในช่วงฤดูร้อน
ได้เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการ
ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมอย่างเฉียบพลัน
นับว่าเป็นพืชน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สองของโลกครับ
ต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศและก็สิ่งแวดล้อมในระดับโลกอย่างมาก
เพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเลทั่วโลกได้ด้วยครับ